มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
มีคนแทงกันแล้วก็บาดเจ็บกันไปสามคนทั้งคนแทงก็เจ็บด้วยนะคะ
คนถูกแทงก็เจ็บหนักเลยค่ะเหตุการณ์เป็นลักษณะนี้ค่ะ
คืออดีตลูกเขยเขาก็เลิกกันกับลูกสาวบ้านนี้ไปสักพักนึงแล้ว
เขาก็มาเยี่ยมลูกนะคะแต่พอมาถึงเนี่ยเขาอ้างว่า
โดนอดีตพ่อตาไล่แล้วก็เลยทะเลาะกันกับอดีตพ่อตา
อดีตภรรยามาเห็นก็มาช่วยแต่เหมือนกับมีมีดมีอะไรกันด้วย
มันเลยเกิดเหตุการณ์ชุนละมุนนะคะอดีตพ่อตากับอดีตภรรยาก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตัวอดีตลูกเขยที่มาก่อเหตุก็บาดเจ็บไปเหมือนกันค่ะ
เมื่อเช้านี้เองค่ะตำรวจสพเมืองภูเก็ตกับกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักข้าราชการสำนักงานศุลกากรภูเก็ต
นอนอยู่ทางเข้าบ้านเลย
สภาพก็คือถูกของมีคมฟันเข้าที่หัวที่แขนและที่มือ
นายสุภาพนามสมมุตินะคะนี่คืออดีตพ่อตาคนนี้เจ็บหนัก
นางสุภาพรนามสมมุติเช่นกันอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกมีดแทงเข้าที่อกนี่ก็เจ็บหนักอาการสาหัส

ทั้งคู่ก็เลยต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แล้วก็ต้องควบคุมตัวผู้ก่อเหตุค่ะนายองค์อาจค่ะ
อดีตลูกเขยอายุสี่สิบปี นายองค์อาจเองก็แผลเต็มตัวเหมือนกัน
ขาซ้ายก็โดนฟันได้รับบาดเจ็บนะคะคนนี้ค่ะ
ก็ต้องมีการประถมพยาบาลกันก่อนทีนี้นายองค์อาจเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่กินกันกับอดีตภรรยาเป็นสิบปี
มีลูกด้วยกันสองคน ลูกสาวคนนึง ลูกชายคนนึง
ก่อนจะเลิกรากันไป ลูกสาวคนโตไปอยู่กับนายองค์อาจ
ที่เกาะสิเรตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต
ส่วนลูกชายคนเล็กอยู่กับฝั่งผู้หญิงอยู่กับอดีตภรรยา
กับอดีตพ่อตาที่บ้านหลังเนี้ยบ้านพักข้าราชการที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ครับ ตกลงกันว่านายองค์อาจมาเยี่ยมลูกชายได้
ทุกเมื่อมาได้ตลอดแต่นายองค์อาจอ้างว่า
ไปเยี่ยมทีไรกลับไปหาทีไรถูกอดีตพ่อตาไล่ตะเพิดทุกที
ก็เลยขอให้อดีตภรรยา พาลูกชายไปหาที่เกาะสิเรได้ไหม
เคยบอกอดีตภรรยาไปแล้วหลายครั้งแต่อดีตภรรยาไม่เคยพาไปเลย
วันนี้นายองค์อาจบอกว่าก็เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์
เยี่ยมลูกชายคนเล็กค่ะ พอมาถึงบ้านปุ๊บ
อดีตพ่อตาเปิดประตูให้ปั๊บทะเลาะกันเลย
นายองค์อาจอ้างแบบนี้นะคะอ้างว่าถูกอดีตพ่อตาไล่ตะเพิดให้กลับ
แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่กลับถ้าไม่ออกไปจะแจ้งตำรวจ
นายองค์อาจก็เลยอุ้มลูกชายคนเล็กแล้วก็บอกอดีตภรรยา
บอกอดีตพ่อตาว่าจะพาลูกกลับไปด้วย
ก็เลยถูกอดีตพ่อตาผลักจนล้มแล้วก็มีเหตุชุลมุนชกต่อยกันค่ะ
เริ่มจากการชกต่อยกันก่อน นายองค์อาจบอกว่าตัวเองเนี่ยคร่อมร่าง
พ่อตาเอาไว้ อดีตภรรยาถือมีดพระวิ่งมาช่วยพ่อตัวเอง
แล้วก็ใช้มีดพระฟันนายองค์อาจไปหลายรอบ จนมีเหตุชุลมุนนะคะ
นายองค์อาจบอกว่าก็เลยแย่งมีดพระมาได้ก็เลยฟันเข้าที่หัวที่แขนที่มือของพ่อตา
และอดีตภรรยามาห้ามมาช่วย ก็เลยเอามีด แทงไปด้วย
แทงไปที่หน้าอกทะลุปอดเลยค่ะอดีตภรรยาในอาการสาหัส
เหตุการณ์นี้นะคะทำให้อดีตพ่อตาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ถูกมีดฟันที่หัวฟันที่แขนแล้วฟันที่มือ ที่นิ้วที่มือซ้ายอะค่ะ
นิ้วเกือบขาดเลยนะ อาการสาหัสนะคะ ส่วนนางสุภาพรอดีตภรรยา ครับ
ถูกมีดแทงหน้าอกทะลุปอดอาการสาหัสเหมือนกันนายองค์อาจอดีตลูกเขย
ก็เจ็บไปเหมือนกันที่ขาซ้ายก็คือเจ็บกันทุกคนนะคะ
ในเหตุการณ์นี้ทั้งสามคนเลย
ผมวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งนี่ผมลูกกับเจ้าวิ่งก่อนอะไรคนเจอผมผมบอกอย่าเข้ามา เข้ามาเอา

ภูเก็ต ก็ต้องนำตัวคนก่อเหตุ ซึ่งเป็นอดีตลูกเขยบ้านนี้ ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ นี่ก็นั่งเจ็บอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
เพราะว่าณตอนนี้ก็มีข้อมูลจากทางฝั่งนายองค์อาจฝ่ายเดียวไงครับ
ทางอดีตพ่อตาอดีตภรรยาเขาก็บาดเจ็บสาหัสอยู่โรงพยาบาล
ก็ต้องรอให้เขาอาการดีขึ้นแล้วก็ต้องสอบปากคำอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ